ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ขนหัวลุกเหมือนกัน
ช่วยดูกันหน่อยเป็นกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่ง
จับภาพได้เขาว่ากันว่าภาพนี้เป็นภาพของวิญญาณค่ะ
ดูไม่ค่อยจะชัดอะขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมอะ เออ เดี๋ยวซูมให้ดู ดูชัดๆดูไปพร้อมคุณผู้ชม คุณเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม คุณชนะเห็นไหม คุณเห็นยัง เออเหมือนดิฉันเลย ยังไม่เห็น เออ อุ๊ยเออ ก็ยังอยู่ดีนะ อะไรเราเราเราเรา
ดูอะไรกันอยู่ครับน้องใบตอง เล่าให้ฟังดีกว่ามันจะน่ากลัวไหมเนี่ยเอา จริงดิฉันอุตส่าห์บิ้วความน่ากลัวมา เออ แต่เราไม่รู้จริงๆนี่นะ
คือนี้นะคะภาพนี้เขาบอกว่าเกิดขึ้นที่บ้านของผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มห้าสิบนะ
คือหนุ่มคนนี้เขาเล่าบอกว่าในคืนนั้นมันจะมีเสียงแปลกจากนอกบ้าน
ด้วยความที่ดึกแล้วเขาก็เลยไม่ได้สนใจว่าเสียงอะไร
ทีนี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็เลยมาดูภาพกล้องวงจรปิด
ตกใจมากคือคุณดูดีนะคุณผู้ชมที่เราวงไว้
เขาบอกว่าเขาเห็นเงาลักษณะคล้ายกับชายแก่
แอบนั่งและทำท่าแบบผุบผุบโผล่ผุบผุบโผล่อยู่ตรงข้างบันไดบ้าน
คุณเห็นไหม โผล่ มันใช่เหรอ
คือเขาก็คิดว่าอย่างนี้คุณเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของคุณลุงของเขา
เพราะว่าวันนั้นเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของลุงพอดี
ลุงน่าจะยังมีห่วงหรือลุงอาจจะอยากมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานก็ได้ไงเนี่ย
เขาบอกว่าเหมือนคนผุบโผล่อยู่ตรงนั้นคุณคุณดูดีดิ ดูสิเนี่ย ไหน อุ้ย มันมันมันน่า
จะเหมือนเป็นผ้ามากกว่านะผ้าม่านแล้วลมมันพัดไปไปมามามันไม่เห็นจะเหมือนหัว
คนโผล่เลย ก็แล้วแต่ไงเสียง
โว้ย
อาจจะเป็นพลังงานบางอย่าง เนี่ยค่ะเห็นไหมเขาบอกว่าแบบเขาไปแล้วแต่ว่าลูกหลานเนี่ยยังคิดว่าเขาไม่ไปหรือเปล่านี่คงมานั่งมองลูกหลานคงเป็นห่วงเป็นลูกหลานอะไรอย่างนี้แหละเห็นไหมเขาบอกคนแก่นั่งมองมาจากกล้อง พลังงาน

หันมาทางกล้องเลยอะ นั่นแหละดิฉันก็สงสัยเอาจริงๆไหม ไหนอะ
ดิฉันสงสัยเหมือนคุณเลย ไหนดูตั้งนานกว่าจะเจอคนนี้เหมือนกันเลย
แต่บางคนเขาเห็นเหมือนแบบในคลิปจริงคุณดิฉันไม่เห็นอะ
ผมก็ไม่เห็น ดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนผ้าม่านแล้วลมพัดแล้วมันแบบ เออ
อย่างนี้ออกมา ผ้าม่าน นี่เรากำลังดูอะไรครับเนี่ย
เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ลบหลู่อะไรนะ
เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นจริง ไม่เห็นคือคนที่เห็นเขาก็อาจจะเห็นก็ได้ไง
แต่เราไม่เห็นแล้วก็ไม่อยากเห็นนะเราไม่อยากเห็น นะคะไม่ไม่อยากเห็นนะคะขอบคุณค่ะ